ภรรยาคุณเสกใช่ไหมพี่เสก โลโซ คนไหนอ รัชพร พี่เสกคือคนไหน ภรรยาคุณเสกล่าสุด ใช่ล่าสุดนี่ออกมาบอกว่าฮะ ดูเหมือนกันมาก คนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคุณยืนยันหน่อยใช่ไหมพี่อุ๋ย เนี่ย คือที่พี่การจะฟ้อง เดี๋ยวรอดูใน ข่าว
อย่างนี้แหละคือมันมีก๊อปปี้โชว์ก๊อปปี้โชว์คือ
ที่ไม่น่ารักจนมันเสื่อมเสียเพราะมีคนด่าพาดพิงมาถึงพี่เสก

แล้วก็เขียนเลยว่าการแสดงนี้เป็นพฤติกรรมตรงกัน

ตอนนี้ได้รับความเสียหายเพราะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่เสกตัวจริง
บางคนที่คอมเมนต์พาดพิงถึงพี่เสกด้วยถ้อยคำหยาบคายเลย
สรุปตัวจริงดิฉันทายถูกเนอะ
ถ้าซ้ายมือภาพใหญ่เนี่ยอันนี้คือพี่เสกตัวจริง

คือในคลิปเนี่ยที่เห็นการแสดงคนที่ไปดูการแสดงคงรู้ว่าก๊อปปี้โชว์

แต่พอมีการถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์ลงโซเชียลบางคนเขาไม่รู้เอ๊ะนี่ตัวจริงหรือตัวปลอม

บางทีไปพูดสะบดด้วยถ้อยคำหยาบคายหรือว่าไปเนี่ยไปทำอะไรอย่างนี้คนก็

เออคนก็ด่าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่แล้วมีอีกโชว์นึงอันนี้แค่ปีนป่ายใช่ไหม
อีกโชว์นึงทุบกีต้าเตะกีต้าบนเวทีเลยค่ะ

ฐานะคนวงการดนตรีนี่คือพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม

นี่เขาเครื่องมือทำมาหากินครูบาอาจารย์เขาเลยกีต้าเนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยเขียนเต็มคาราเบลคนก็ไปพาดพิงพี่เสกอีกไง

คลิปที่เป็นประเด็นอีกคลิปคือคลิปที่คนก๊อปปี้พูดจาหยาบคายพาดพิงถึงคนที่บ้าน
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบศิลปินคนนี้เป็นพี่เสกตัวจริงก็คือด่าพี่การ
แต่นี่ถ้าใครดูคลิปดูดูผ่านผ่านนี่คิดว่าพี่เสกจริงนะเนี่ย
เหมือนไงเพราะช่วงนี้เขาท้วมขึ้นใช่ไหม อ่า

ซุ่มเสียงเหมือนหมดเลยอะ
คือจริงแล้วเนี่ยก๊อปปี้โชว์พี่เสกไม่ได้มีแค่สามนะพี่อุ๋ย
มีมากกว่านี้แต่พี่การบอกว่าสามคนนี้แหละคัดมาแล้วเน้นเลย

นี่แหละที่คัดมาเพราะมีปัญหาทำให้พี่เสกเสื่อมเสียชื่อเสียง

หนุ่มฮานุมานก๊อปปี้เป็นก๊อปปี้โชว์ของพี่เสกและพี่ปูพงศิษย์
เคยทำท่าเมาล้มกลิ้งบนเวที
พี่การเคยตำหนิไปแล้วตอนนี้รู้ตัวโอเคขึ้น
แต่ก็ต้องคุมโชว์ให้ภาพลักษณ์มันออกมาดีหน่อย
คนที่สองคือเบียร์เสกก๊อปปี้โชว์
คนนี้ชอบทำท่ากวนดูดบุหรี่พูดคำหยาบคาย
ปกติพี่เสกไม่พูดคำหยาบกำลังคิดอยู่ว่าจะฟ้องหรือจะใจดีดี
ส่วนคนที่สามนี่ที่เห็นปีนป่ายเนี่ยโคมเวทีอะ
พี่เสกขึ้นไปนู่นเลยบางคนดูคิดว่าพี่เสกตัวจริง เออ
อันนี้คนคิดว่าพี่เสกตัวจริงเธอบอกคนนี้จะฟ้อง
โพสต์ขอโทษน่ะ เพราะว่ากลัวถูกฟ้องหรือว่าสำนึกผิดกันแน่
ทำไมไม่คิดก่อนที่จะทำทำไมถึงทำจนเกิดเรื่องเกิดราวแล้วค่อยมาขอโทษ
ทั้งที่แฟนคลับพี่เสกตัวจริงเนี่ยเขาไม่พอใจคนกลุ่มนี้เลย

ก็กำลังปรึกษาทนายอยู่ เพราะว่ามันมีมาลามปามคาบเกี่ยวมาถึงพี่ก็

ถ้าคุณบอกว่าคุณรักพี่เสกเป็น เอฟ ซี

คุณไปแสดงท่าทางซึ่งแบบว่า

ใครไปห้อยโหนขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตั้งแต่แบบหลายเดือนที่แล้วแล้ว

ใครได้อะแต่อย่างที่พี่บอกอะ
ขอโทษเนี่ย

กับสิ่งที่คุณทำไปตั้งหลายตัว

ชดใช้กรรมของคุณแล้วล่ะ

แต่การกระทำต้องสุจริตและไม่กระทบสิทธิบุคคลอื่น
ไม่งั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้เหมือนกัน

เพราะว่ามีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ทางอาญามีความผิดฐานใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม
นะ นะครับในลักษณะเป็นการกระทำโดยการโฆษณานะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามีโทษจำคุก นะครับไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท ขณะเดียวกันทางแพ่ง เป็นการกระทำละเมิดจงใจทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสื่อมเสีย เกียรติยศชื่อเสียง
ก็ต้องรับผิดทางละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังนั้น ก็อย่าไปทำก๊อปปี้โชว์ให้ศิลปินได้รับความเสียหายควรจะให้เกียรติศิลปินอยากจะล้อเลียนก็ล้อเลียนในเชิงสร้างสรรค์นะครับ
นี่ค่ะก็ผิดข้อหามินประมาทโดยการโฆษณานะคะหลายคนถามมาว่าเออจะฟ้องข้อหาอะไรเนี่ยข้อหานี้นะคะ
บอกผมขอโทษครับกราบขอโทษจากใจจริงไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียหาย
ทำไปเพราะต้องการมอบความบันเทิงให้คุณผู้ชม
เบียร์ก๊อปปี้โชว์นะครับ

คนที่พูดในงานใช่ไหมที่ว่าเป็นคลิปในงานอะ ที่

การบอกจะชอบพูด พูดหยาบคายดูดบุหรี่พูดจากวน
เขาบอกเขาเคยพูดหยาบ คายแต่ว่า พูดนานแล้วแต่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้พูด หยาบ คายแล้วซึ่ง ซึ่งคลิปที่ ทุกคนได้เห็

น่าจะปีที่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้พูดคำหยาบมา

กีต้าสีขาวอะแล้วหัวเราะแล้วหัวเราะคนนี้ อ่านี่ เออ

เบียร์ สวัสดีครับ

ในเพจ Official เสกโลโซ

บอกเมื่อสำนึกผิดและขอโทษกันพี่ก็พร้อมที่จะให้อภัย
ถ้ารักพี่จริงก็ขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันรักษาชื่อเสียงและภาพพจน์ของพี่เอาไว้เพราะพวกน้องๆทุกคนเอาชื่อของพี่ไปหากิน

แต่คุณการนี่ก็เดี๋ยวรอฟังคุณการอีกทีหนึ่ง
เพราะเขาดูแลศิลปินของเขาอยู่ก็คือพี่เสกโลโซ